บุคลากรคนสำคัญของกองทัพไปนะคะ
บรรดาเพื่อนทหารแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิต

โดยทางด้านน้องสาวของหมวดแม็กซ์
ร้อยโทเขมราชดวงแก้ว
พอรู้พอทราบข่าว
ว่าเครื่องบินที่พี่ชายของเธอนั่งไปด้วยตก
เธอก็มีการโพสต์รูปเป็นรูปนี้เลยค่ะ
ตอนที่น้องสาวกับพี่ชายกำลังกอดแล้วก็หอมแก้มแม่คนละข้าง
แล้วก็บอกด้วยนะ บอกว่าเป็นภาษาเหนือนะคะที่พูด
ก็เห็นภาพนี้ก็เฮามีความสุขมาก
ไอ้ต้องปิ๊กมาหาน้องกับแม่มาอยู่พร้อมหน้ากันแหมนะฮะ
คือตอนนั้นที่น้องสาวได้พูดถึงพี่
เพราะว่ายังทราบข่าวว่าเครื่องบินมันขาดการติดต่อมันหายไป
คาดคิดว่าจะมีผู้เสียชีวิตแล้วก็พี่ชายของตัวเองเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็คุณแม่ของร้อยโทวโรธแตงกระโทก
นักบินสังกัดพันบ

เป็นแค่ฝันร้ายก็พอนะลูก
รวมถึงยังมีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

บอกว่าวันนี้ขอให้เป็นแค่ฝันร้ายก็พอนะลูก
แม่ขอให้ลูกแม่ปลอดภัยแม่รอรอ
ทำให้มีคนเข้ามาให้กำลังใจ
แล้วก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่

นักบินทั้งสามคนเสียชีวิตแล้วเนี่ย
คนมาตอบคอมเมนต์เยอะมาก

ขอบคุณครับที่เมื่อวานขับมาส่งผม

เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกันนะครับ

แล้วก็บอกว่าเครื่องแรกที่ขึ้นนั่ง

แต่ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของการร่วมงานเลย

รวมถึงยังมีเพื่อนของร้อยโทเขมราชดวงแก้
เป็นการแสดงความอาลัยแล้วก็ระบุข้อความ

รอยยิ้มของเพื่อนจะยังอยู่ในใจเสมอ

เมื่อทราบว่านักบินคนดังกล่าวเป็นคนเชียงราย
ก็บอกว่าเสียใจกับอนาคตของชาติ
คิดว่าเป็นลูกหลานคนเชียงรายของเรานะคะ